ซึ่งเมื่อวานี้ประสบกรณิกรปราบปลื้มปิตินะครับชื่นชมพระบารมี
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
เสด็จออกทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า
วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออก
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
บำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ
พระตำหนักจิรดารโหธาน ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตน
ราชสุดาสยามบรมราชกุมาบรี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกร
รัศมีโชติเสด็จออกด้วย สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรที่ได้ชื่นชมพระบารมีผ่านพระฉายาลักษณ์เป็นอย่างยิ่งครับ
ส่วนที่ท้องสนามหลวงนะครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
นำคณะรัฐมนตรีและประชาชนทุกหมู่เหล่าจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
ท่ามกลางบรรยากาศแสงเทียนสว่างสวัยจากทุกดวงใจของประสบกรณิกร
ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมกับมีการขับร้องบทเพลงสะดุดีพระแม่เจ้า
ซึ่งเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานวันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า
และปิดท้ายด้วยการเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
ดังกึกกล้องทั่วท้องสนามหลวงครับ

กองทัพอากาศทั้งสามเหล่าทัพนะครับ
ได้ยิงสลุดหลวงฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด
พร้อมกันในเวลา สิบสองนาฬิกาของเมื่อวานี้

ซึ่งกองทัพบกโดยกรมฐานปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์
ยิงสรุดทางทิศเหนือของท้องสนามหลวง
ส่วนกองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพ
ยิงสลุดบริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์
พระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่

โดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์
หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
ยิงสลุดที่โรงเรียนนายเรืออากาศ
นวมินทกษัตริยาธิราชเขตสายไหมครับ
ซึ่งการยิงสลุดในสมัยรัชกาลที่เก้า
เริ่มมีครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม
ในพระราชพิธีเฉลิมพระชมพันศา
และได้ยึดถือปฏิบัติกันมาจนถึงรัชกาลปัจจุบันนะครับ
ซึ่งการยิงสลุดหลวงครั้งแรก
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันศา
วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ส่วนการยิงสลุดหลวงเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ

เพื่อแสดงความเคารพแก่ชาติ
และบุคคลสำคัญของชาติ
ขณะที่ทั่วโลกถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ในการยิงสลุดเช่นเดียวกันนะครับ
โดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควัน
ในโอกาสสำคัญหรือวันสำคัญของชาตินะครับ